เชียร์ช้างศึกไทยกับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวไทยจะไปเจอทั้งมาเลทั้งเวียดนามเลยใช่ไหม

เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญแข่งสองนัดกลางเดือนนี้
ซึ่งก่อนเกมผู้ช่วยผู้ฝึกสอนหรือว่าผู้ช่วยโค้ช
เขาก็ออกมาบอกว่า ยี่สิบสาม นักเตะที่จะมีรายชื่อเป็น ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
ที่มีโอกาสที่จะลงแข่งขันกับทั้งเวียดนามแล้วก็มาเลเซีย

รวมถึงมีหลายๆอย่างที่ตอบโจทย์ในการที่จะรับมือคู่แข่งด้วยค่ะ
อนุรักษ์ศรีเกิดผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
ก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่า ยี่สิบสาม คนสุดท้ายในเกมที่ไทย
จะออกไปเยือนทั้งมาเลเซียและเวียดนาม
ในศึกฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบคัดเลือกกลุ่มจี
จะต้องมีความพร้อมมากที่สุด
ทั้งมีคุณสมบัติในเรื่องบุคลิกที่ชัดเจน
ตอบโจทย์แท็กติกกับสองคู่แข่งที่จะเจอกันในกลางเดือนนี้ค่ะ
ซึ่งอาเกียรานิชิโนเองก็ได้ให้ความสำคัญ
ว่าเมื่อใดที่ไม่มีผู้เล่นคนสำคัญของทีม

รวมถึงบอกด้วยว่าหากทีมยิ่งมีวินัยมากเท่าไหร่
คุณภาพในการเล่นก็จะยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ

ก็จะเก็บตัวช่วงมินิแคมป์วันสุดท้ายแล้วนะคะ
หลังจากนั้นก็จะพักไปก่อนสี่วัน
คือมินิแคมป์เนี่ยเก็บตัวมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
แล้วก็จะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คนนะคะ
แล้วก็เรียกกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง

ส่วนสี่นักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในต่างแดนนะคะ

ธียทรบุญมาทันชนะทิพย์สงกระสิน

จะตามมาสมทบในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ก่อนที่จะเดินทางไปที่มาเลเซียค่ะ

เกมแรกเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
จะไปเยือนมาเลเซียที่สนามบุกิจจาริวนะคะ
วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
เข้าสัญญาณตั้งแต่ทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ
โดยเกมจะคิกออฟเวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีค่ะ
ส่วนเกมนัดต่อไปเกมนัดที่ห้านะคะ
จะบุกไปเยือนเวียดนามที่มีดิ่งสเตดียมนะคะ
วันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันนะคะ

ตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป

นอกจากจะชมการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้ว